เด็กชายวัยสิบสี่ปีขี่รถจักรยานยนต์ข้ามฝ่ายน้ำล้น
แล้วตรงฝ่ายน้ำล้นกระแสน้ำมันเชี่ยว
ทำให้ทั้งเขาแล้วก็ตัวรถจักรยานยนต์ตกลงไปในแม่น้ำ
แล้วก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังมีความพยายาม
ในการที่จะหาร่างของเด็กชายวัยสิบสี่ปีคนนี้อยู่เลย
สิดูกระแสน้ำสิเจ้าหน้าที่เข้าไปนี่
ต้องมีเชือกขึงแบบนี้คอยจับเลยนะคะ
ใช่ครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้
ตำรวจภูทรภูกระดึงได้รับแจ้งมีเหตุ
คนถูกกระแสน้ำพัดศูนย์หายไปพร้อมกับรถจักรยานยนต์
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ฝ่ายน้ำล้นน้ำลำพอง
ในพื้นที่ตำบลภูกระดึงอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยนะครับ
ประสานแพทย์และเจ้าหน้าที่กู้ภัยภูกระดึงแล้วก็ชุดกู้ชีพ
พร้อมกับอุปกรณ์ดำน้ำเดินทางไปยังที่เกิดเหตุ
เมื่อไปถึงเห็นชาวบ้านมุงดูกันจำนวนมากเลยนะครับ
จุดเกิดเหตุก็เป็นฝ่ายน้ำล้นมีกระแสน้ำไหลเชี่ยว
ทราบชื่อผู้สูญหายคือเด็กชายอาทิตย์โภษีอายุ สิบสี่ ปี
จากนั้นชุดประดาน้ำของกู้ภัยได้ลงไปงมค้นหาคุณ
ปฏิบัติการตั้งแต่ช่วงเย็นจนกระทั่งหัวค่ำและจนกระทั่งช่วงค่ำ
ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมาก
ดูสิตั้งแต่ฟ้าสางยังมืดเนี่ยนะฮะกระแสน้ำมันไหลเชี่ยวเหลือเกิน
ใช้เวลาค้นหานานกว่าสองชั่วโมงยังไม่พบครับ
มืดค่ำแล้วต้องยุติการค้นหาเป็นการชั่วคราว
เพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับ
จากการสอบสวนทราบว่ามีชาวบ้านที่ไปนั่งยกยอหาปลา
บริเวณจุดเกิดเหตุเห็นเด็กชายวัยสิบสี่คนนี้
พยายามขี่รถจักรยานยนต์ข้ามฝ่ายน้ำล้นไปยังอีกฝั่งของหมู่บ้าน
ซึ่งตัวคนที่ไปยกยอหาปลาก็พยายามตะโกนเตือนเด็กแล้วนะ
บอกว่าอันตรายน้ำมันไหลเชี่ยวแต่เด็กไม่เชื่อครับ
จู่ก็ถูกกระแสน้ำพัดเด็กชายวัยสิบสี่
แล้วก็รถจักรยานยนต์ของเขาหายไปกับกระแสน้ำทันที
ชาวบ้านก็เลยรีบไปแจ้งชาวบ้านคนอื่นแล้วก็เจ้าหน้าที่ให้เข้ามาช่วยเหลือครับ
ล่าสุดเช้าวันนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยพร้อมชุดประดาน้ำ
ก็นำกำลังไปค้นหาร่างของเด็กชายอาทิตย์เป็นวันที่สองแล้ว
พบรถจักรยานยนต์ของเด็กชายอาทิตย์แล้วนะครับ
อยู่ห่างจากที่เกิดเหตุไปประมาณสิบเมตร
ส่วนร่างของเด็กชายอาทิตย์ตอนนี้ยังไม่พบครับ
เนื่องจากกระแสน้ำยังไหลเชี่ยว
ทำให้การค้นหาเป็นไปด้วยความยากลำบาก
แต่เจ้าหน้าที่ก็ยังคงค้นหาร่างของเด็กชายอาทิตย์ต่อไป

จนถึงตอนนี้บ่ายแล้วก็ยังทำงานกันอยู่นะครับ